เอามาแล้วค่ะสายของขลังนะคะจับตาจับกระเป๋าสตางค์ไว้ให้ดี
แต่เรายังไม่แน่ใจว่าจะมีจริงหรือเปล่าอ่า
เป็นเสื้อแจ็คเก็ตลงยันหลวงพ่อคูณ เออ ยัง
เอามาได้ยังไงล่ะ เดี๋ยวนะ Supreme X หลวงพ่อคูณเหรอคะ ใช่
มาครบเลยนะไม่ใช่ยันแผ่นเดียวนะมาเนี่ยโอ้โหหลายยันเลยเนี่ย

ประมาณกลางปลายเดือนเอ้ยปลายปี
อ่าสามแบบสามสีให้เลือกแบบนี้ อ้าวมาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ จริงเหรอ
เขาบอกว่าแต่ชาวเน็ตเขาก็เสียงแตกเหมือนกันนะบางคนก็ถูกใจบางคนก็ไม่ถูกใจเนี่ยนะคะ
แต่นี่คือเสื้อสกรีนลายผ้ายันหลวงพ่อคูณนะคะ
เขาบอกว่าคนไทยหลายคนแหละต้องอยากได้ยันหลวงพ่อคูณแหละ
เพราะว่าหลายคนบอกว่าประสบอุบัติเหตุก็รอดพ้นปลอดภัย

เล่นของขลังนะคะเป็นเสื้อแจ็คเก็ตสกรีน ยันหลวงพ่อคูณอยู่ที่ด้านหลังเนี่ยนะคะ
มีสีดำสีลายพรางแล้วก็สีกรมท่านะคะ

แต่ก็อย่างที่บอกไปนะคะเขาบอกว่ามันแตะเป็นสองเสียงนะ
บางคนก็บอกว่าหลวงพ่อคูณก็เป็นเรื่องของศาสนาไม่อยากให้เอามายุ่งกับเรื่องของแฟชั่น
ส่วนอีกคนก็บอกน่าสนใจดีนะน่าจะซื้อมาใส่นะ

คุณเคยเห็นถุงกระดาษไหมที่เมืองนอกเป็นถุงกระดาษซ่อนเหล้าสำหรับวัยรุ่น
คือเหมือนที่เวลาสอนในวิชาวิทยาศาสตร์อะไรแบบ นั้นอะ อาจารย์นี้น่า กลัว แต่ ว่าดิฉันน่า

อ่า ปืนฉีดน้ำก็มีนะคะ

สงกรานที่จะถึงนี้ยังไม่รู้ว่าเราจะได้เล่นหรือเปล่าเนี่ยนะคะ
เพราะโค วิดสิบเก้าแต่ ว่าลองดูแล้วกันเผื่อเอาไปถ่ายรูปเท่ๆนะ สุดแท้แต่

แต่ว่าเขาก็ชอบออกมาเตอร์ไพรส์อะไรอย่างนี้

ดิฉันเคยไปค้นดูเขาไม่ทำตุ๊กตาวูดูด้วยคุณ